คดีฆ่าเปลือยนักท่องเที่ยวหญิงชาวสวิสเตอร์แลนด์นะครับ
วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องบินด่วนไปที่ภูเก็ตแล้วฮะ
ไปตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่ะ
พลิกภูเก็ตจนกว่าจะจับคนร้ายที่ฆ่าเธอคนนี้ได้นะฮะ
นี่แหละครับต้องบอกว่าสื่อต่างประเทศประโคมข่าวกันแน่นอนครับ
เพราะเขาก็ตามภูเก็ตแซนบล็อกกันอยู่
กรณีที่นางนิโคซอแวงไวส์
ฟสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับเธออายุ ห้าสิบเจ็ด ปี เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินเข้ามาในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
เธอถูกพบกลายเป็นศพเมื่อช่วงบ่ายวันที่ห้าสิงหาคมครับ
สภาพศพนั้นมีผ้าใบปิดบังร่างอำพลางอยู่บริเวณโขดหิน
ในพื้นที่น้ำตกโตนอ่าวยน สภาพท่อนล่างเปลือยเปล่าครับ
ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่สิบแปดชั่วโมง
คดีนี้พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านลงพื้นที่ไปเป็นหัวหน้าชุดนะครับและประชุมทีมสืบสวนด้วยตัวเอง
ท่านผอบตรแล้วก็ตำรวจระดับสูงชุดสืบสวนจากส่วนกลาง
ชุดฮานุมานกองปราบชุดสืบสวนหลายนายนะครับ
มือดีทั้งนั้นแหละในประเทศไทยนั่งกันอยู่รวมกันอยู่ที่นี่นะฮะนะครับ
ก็บินลงภูเก็ต ทันทีที่ท่านไปถึงครับเรียกประชุมเลยครับ
ทีมงานที่เกี่ยวข้องที่สพวิชิตเป็นการด่วน หลังจาก ประชุมเสร็จขอบคุณสื่อมวลชนมากนะครับ
ท่านผบตรออกมาเปิดเผยว่า ตอนนี้เชื่อว่าการฆาตกรรมนะฮะ
เป็นการฆาตกรรมแหละส่วนรายงานผลการชนะสูตรคงต้องรอก่อน
ส่วนการล่วงละเมิดทางเพศผู้ตายหรือไม่นั้นอยู่ระหว่างการรอจากแล็บนะฮะ
ขณะนี้ได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อสนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกหน่วย
ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะจับคนร้ายให้ได้ครับ
ก็มีการบ้านที่เราต้องทำมากพอสมควรนะครับผมผมไม่อยากจะไประบุวันนะครับ
แต่ว่าเราก็จะเปิดศูนย์การทำงานที่นี่แล้วก็ทำงานต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปจนกว่าที่จะจับกลุ่มคนร้ายได้

คงยังไม่สรุปประเด็นอย่างนั้นนะครับตอนนี้ก็เป็นการรวบรวมพยานหลักฐาน
เร็วไปที่จะมาบอกว่าสาเหตุมาจากอะไรนะ
อย่าไปฟันทงนะครับเราก็ตรวจสอบ คนที่มีความเป็นไปได้
ที่จะเข้าถึงเกิดที่เกิดเหตุทุกคนอยู่แล้ว ครับซึ่งก็มีการแบ่งพื้นที่แบ่งมอบหน้าที่กันไปเรียบร้อยแล้ว
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับชุดสืบสวนสภ.วิชิตเนี่ยแล้วก็ชุดสืบสวนส่วนกลางภูเก็ตนะครับ
ร่วมกับชุดสืบสวนภาคแปดนำกำลังเข้าตรวจสอบแคมป์คนงานบริเวณใกล้เคียงนะครับ
น้ำตกอ่าวโตนยนนะฮะซึ่งเป็นจุดที่พบศพอย่างละเอียด

เรื่องต้นยังไม่มีการนำผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำเพราะเป็นเพียงการเข้าค้นหาหลักฐานเท่าที่ทำได้เท่านั้น
ตำรวจสืบจากศพไป คุณผู้ชมฮะเราคนดูมาสืบจากข่าวกัน
นางนิโคลเนี่ยเดินทางมาประเทศไทยสามครั้งแล้ว
มาลงที่สุวรรณภูมิ ครั้งที่สองเธอมาเก้ากุมภาพันธ์นะฮะปีเดียวกัน นะครับ
และครั้งสุดท้าย สิบสาม กรกฎาคมปีนี้ครับ ที่ผ่านมานี่แหละฮะและเป็นครั้งสุดท้ายของเธอ
ผู้ตายมาคนเดียวครับเข้ามาในฐานะนักท่องเที่ยวภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่ทีมข่าวเราได้มาครับคุณผู้ชมครับ
จะเห็นว่า สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีผู้ตายเนี่ย
สวมเสื้อสีดำกางเกงสีดำครับนี่ครับเราช่วยอนุสรชี้นำนำสายตาคุณผู้ชมด้วย
เธอมีผ้าพันคอสีขาวสะพายเป้ขนาดใหญ่
มาเข้าแถวต่อคิวรอตรวจสอบใบรับรองแพทย์
คือผลตรวจโควิดนะฮะนะครับแล้วก็มีใบจองโรงแรมที่พัก
ใช้เวลาอยู่ตรงจุดนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
จากนั้นเธอไปที่เคาน์เตอร์ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
จากนั้นจะเดินออกจากสนามบินนะฮะเพียงคนเดียวไม่มีใครเป็นผู้ติดตาม
ส่วนช่วงที่นางนิโคอยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะครับ
หลังออกจากสนามบินนานาชาติภูเก็ตผู้ตายเข้าพักที่โรงแรมดุสิตธานีลากูน่ารีสอร์ทเมืองภูเก็ต
ซึ่งเป็นการเข้าพักเพื่อกักตัวตามมาตรการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
กรกฎาคมนะครับกักตัวในพื้นที่ครบสิบสี่วัน
ผู้ตายไปเที่ยวที่กระบี่ทันทีฮะ โดยเดินทางผ่านด่านท่าชัดชัย
ตอนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกามีชายชาวต่างชาติไปด้วย
แล้วก็มีกำหนดที่จะเช็คเอาท์เจ็ดสิงหาคม
สิงหาคม สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีครับผู้ตายออกจากที่พักเดินเท้าไปท่องเที่ยวที่น้ำตกโตนอ่าวยน
ซึ่งห่างจากที่พักไป หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร เธอหายตัวนับแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
สิงหาคม สิบสี่นาฬิกาได้รับแจ้งว่าพบศพของเธออยู่ที่น้ำตกโตนอ่าวยน
ชุดสืบสวนตรวจสอบข้อมูลนะครับมีผู้เดินทางออกจากประเทศไทยผ่านทางท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต
ระหว่างวันที่ สาม ถึง ห้า สิงหาคมพบว่า มีบุคคลเดินทางออกไปประเทศต่างๆทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบ คน
ในจำนวนนี้มีนักท่องเที่ยวชาวสวิตเดินทางออกไป เก้า คน และนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปสิงคโปร์ เก้าสิบสาม คน
ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกว่าบางส่วนในจำนวนนี้รู้จักหรือมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับผู้ตายหรือไม่
บอกว่าเป็นคดีที่ส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวของไทยเป็นอย่างมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะนักท่องเที่ยวที่มาในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ด้วย
ก็มาจบชีวิตแบบนี้นะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ออกมาแสดงความเสียใจนะคะ
ขณะที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเองวันนี้ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าว
แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
นี่เป็นภาพเมื่อช่วงเช้าค่ะนายนรงวุ่นซิ้วนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวค่ะ
มีนางอันเรียโกตัสธรรมแตงกงศูนย์กิติมศักดิ์สมาพันธรัฐสวิตเซอร์แลนด์
ประจำจังหวัดภูเก็ตมาร่วมรับฟังด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวบอกท่านผู้ว่าเนี่ยกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือนะคะ
แสดงความเสียใจต่อครอบครัวและเพื่อนของนางสาวนิโค
รวมถึงสมาพันธรัฐสวิส
และยืนยันว่าจะดำเนินการอย่างดีที่สุด
ในการดูแลติดตามช่วยเหลือในทุกกรณีนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตยังบอกอีกด้วยว่า
สำหรับภูเก็ตแซนบ็อกซ์นั้นจะยังคงดำเนินหน้าต่อไป
แต่จะเพิ่มมาตรการในการดูแลนักท่องเที่ยว
เข้มงวดมากกว่านี้นะคะ
ขณะที่นายแพทย์เฉลิมพงศ์สุคลทผล
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตก็ร่วมแถลงข่าว
ซึ่งพูดถึงในประเด็นการชนสูตรพลิกศพ
ของนักท่องเที่ยวที่เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นบอกว่าทราบสาเหตุการเสียชีวิตแล้ว
แต่เนื่องจากทางโรงพยาบาลตำรวจและนิติเวศ
เดินทางมาร่วมชนสูตรพลิกศพอีกครั้งวันนี้
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอผลอีกครั้งหนึ่ง
ถึงจะสรุปการเสียชีวิตได้นะคะ
ด้านนางอันเรียนั้นบอกว่าหลังจากทราบข่าวก็แจ้ง
และประสานไปที่ญาติของผู้เสียชีวิตแล้วค่ะ
ตอนนี้เธอบอกว่ารู้สึกแย่มากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ปกติแล้วเนี่ยชาวต่างชาติที่มาเที่ยวในประเทศไทยก็
เขาก็มองในประเด็นที่ว่าเป็นประเทศที่มีความปลอดภัย

พอเธอบอกว่าพอเกิดเหตุแบบนี้เนี่ยเธอรู้สึกแย่มาก
ก็อยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายมาลงโทษให้เร็วที่สุดนะคะ
ขณะที่นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เปิดเผยว่าพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ก็ขอแสดงความเสียใจไปถึงครอบครัวผู้เสียชีวิต
แล้วก็สั่งการให้ตำรวจทั้งจากส่วนกลางและในพื้นที่เร่งสืบสวน
จับกลุ่มผู้กระทำผิดให้ได้โดยเร็ว
พร้อมทั้งกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยกระดับมาตรการ
การดูแลนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ
เข้มงวดมากยิ่งขึ้นค่ะ